คุณผู้ชมครับกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
วันพระสบดีที่ แปด มีนาคมนะครับ

กำลังถูกจับกลุ่ม
แล้วก็ถูกใส่โซ่ล่ามเรียบร้อยแล้ว

ห้องขังใต้ถุนศาลที่จังหวัดน่าน
ปรากฏว่าผู้ต้องหารายนี้นะครับ

ยังจับเอาไม่อยู่เลย ครับ

ตลอดห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา

เหมือนปิดล้อมอำเภอเวียงสา
จังหวัดน่านเลยนะเพื่อตามจับกลุ่มผู้ต้องหาบรายนี้
และท้ายที่สุดผู้ต้องหาบรายนี้นะครับ
ถูกวิสามันเสียชีวิต
ผู้ต้องหารายนี้ก็คือนายอดิเรกชมพูรส
หรือว่าฉายาโยลายนะครับเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด
อย่างที่บอกไปที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่ม
แล้วก็เตรียมจะขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยนะ
ถูกเอาไปไว้ที่ห้องขังใต้ถุนศาลจังหวัดน่าน
แต่สุดท้ายเขาสามารถสะดอกโซ่ล่าม

เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องใช้เวลาในการตามตัว

ท้ายที่สุดนายโยลายถูกยิงเสียชีวิตขาด
เรื่องต้นทราบว่าผู้ตายได้ใช้ปืนลูกซองสั้น
ยิงใส่เจ้าหน้าที่ชุดวิสามัน

กระทั่งตำรวจชุดดังกล่าวตัดสินใจยิงโต้ตอบ
กระสุนถูกโยลายเสียชีวิตครับ
จากแนวทางการสืบสวนยังทราบว่าหลังจากที่โยไลน์
หลบหนีขณะถูกควบคุมตัวไปสาร
เนี่ยภาพนี้เนี่ยตำรวจเนี่ย
รุมจับยังเอาไม่อยู่เลยนะ
รุ่มหนึ่งเอาไม่อยู่วิ่งหลบหนีไปได้

หลบหนีไปขอความช่วยเหลือจากเครือข่ายยาเสพติด
แล้วก็ใช้รถเก๋งสีแดงเป็นยานพาหนะ
ขับหนีไปบริเวณที่ถูกวิสามันนี่แหละฮะ
โดยโยไลน์มีคนช่วยพาหลบหนี
จากเพิ่งไปซื้อโทรศัพท์แล้วก็ข้าวของ
รวมถึงอาวุธปืนเอาไว้ต่อสู้และป้องกันตัวนะฮะ
ก่อนที่จะมาถูกปิดล้อมจนถูกวิสามันได้ในที่สุดครับ